คุณผู้ชมอย่างที่เราบอกไปนะคะสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มีชายเร่ร่อนที่แม่สวยเชียงรายค่ะ
ถือระเบิดแล้วก็ล็อกตัวผู้หญิงคนนึงไว้เป็นตัวประกัน
จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจต้องตัดสินใจยิงเลยนะคะ
นั่นไงนี่คือนาทีตำรวจที่จำเป็นต้องยิงเพราะเมื่อกี้คนที่ล้มนั่นคือตัวประกันที่ถูกจับไว้ค่ะ
หลุดออกมาแล้ววิ่งหนีไปแต่สะดุดล้ม
ผู้ชายคนนี้เลยวิ่งตามจะเข้าไปแล้วเงื้อมือเห็นจังหวะมือไหมเงื้อมือเหมือนจะเคลี้ยงระเบิด
เสียงปั้งขึ้นมาตำรวจยิงเลยนะคะ

ใช่ค่ะขออภัยตรงนี้คือที่ขอนแก่น

ขอนแก่นขออภัยนะที่ขอนแก่นค่ะสพเมืองขอนแก่น
รถมอเตอร์ไซค์แถวนั้นมาเป็นตัวประกัน

ตำรวจต้องใช้รถโรบอตติดกล้องไปส่งน้ำดื่ม
ให้ตัวประกันให้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังใจว่าคนร้ายจะปล่อยตัวประกันเห็นไหม คือตอนนี้เขาวิ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เจ้าของร้านเนี่ยมีหลานวัยห้าขวบอุ้มหนีออกมา
ใช่เนี่ยอุ้มหนีเลยเนี่ยค่ะ แต่ป้าแมวที่เป็นเมียเจ้าของร้าน ก็เลยถูกผู้ชายคนนี้ เป็นตัวประกัน แล้วในมือขวาเนี่ยกำระเบิดไว้ตลอดเวลา หนีไม่ทัน ล็อก ใช่
ถูกต้องค่ะ สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีคือเจรจาอยู่หลายชั่วโมงนะฮะ
ใช่ ก็เลยส่งโรบอตอะที่เป็น รถอะ หุ่นยนต์ แล้วติดกล้อง
เอาน้องเอาน้ำอะไรไปให้จนช่วงสุดท้ายที่เราเห็นนะค่ะ
ก็คือรถเนี่ยไปติดอยู่ตรงน้ำตรงขอบทางข้างถนนเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องเดินมาหยิบน้ำทีแรกเขาก็ดูดูเอ๊ะอะไร
อ่าอันนี้คือกล้องจากโรบอต ป้าแมวนั่งอยู่ข้างๆเสื้อแดง ค่ะ เออ
พอจังหวะที่ต้องเดินออกมาหยิบน้ำ ก็คือที่เราดูตอนแรก ค่ะ
ก็คือป้าแมววิ่งเลย ตำรวจก็เลยบอกป้าแมวบอกวิ่ง เออ
เพราะมันสามชั่วโมงกว่าแล้ว นี่เนี่ยจังหวะตรงนี้เขา ใช่
เขาต้องมาหยิบโรบอตอะไรด้วยเนี่ยมันติดอะไรอยู่เนี่ย
ป้าแมวก็วิ่ง ผู้ชายคนนี้พอเห็นป้าแมววิ่ง เห็นสะดุดล้ม
วิ่งตามไปแล้วมือขวายกขึ้นมาแล้วนะ ตำรวจยิงเลย น่ะทำท่าจะคว้าง
ใช่ค่ะ แล้วพอส่งโรบอตเข้าไปตรวจสอบตอนที่เขานอนล้มฟุบอยู่กับพื้นถนนเนี่ย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวดูนะฮะโอ้โหนี่เป็นเครื่องมือใหม่ของเจ้าหน้าที่ในการช่วยงานเลยนะฮะ ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้าง คือเขาต้องดูเพราะว่าไม่รู้ว่าดึงสลักออกหรือยัง
เพราะเกิดเจ้าหน้าที่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวเกิดระเบิดในมือมันระเบิดขึ้นมาอันตรายกันหมด
มือขวาเขาฮะยังกำระเบิดอยู่เลย โชคดียังไม่ได้ดึง ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ดึงเห็นไหม
แต่ว่านิ้วคาอยู่ที่สลักแล้วอะถ้าดึงก็คือตู้มเลยเหมือน กัน นิ้ว ชี้อยู่อย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะ ซึ่งตำรวจบอกว่านี่คือระเบิดที่ใช้งานได้จริงนะฮะ ถูกต้องแล้วเป็นระเบิดที่หาได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
โอ้โห วันนี้พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นออกมาบอกค่ะว่าตอนนี้ยังสอบปากคำชายเร่ร่อนคนนี้ไม่ได้
เพราะอาการยังสาหัสต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ คนที่ยิงเนี่ยคือตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่หรือว่าหน่วยสวาทนะคะ
กระสุนเจาะเข้าลำคอทะลุไทยทอยค่ะตอนนี้เขาอยู่ในความดูแลของคุณหมอโรงพยาบาลขอนแก่น
ตรวจสอบจากลายนิ้วมือตามทะเบียนราชผู้ชายคนนี้ชื่อสุรพลนะคะ
เป็นชาวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาบ้าในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้ว

ยังใช้งานได้และนิยมใช้ในราชการสงครามด้วย
จะมีได้ก็เฉพาะหน่วยทหารกับตำรวจเท่านั้น
รัศมีทำลายร้างของมันเนี่ยยี่สิบเมตรนะคะ
เมื่อวานนี้ลองนึกภาพถ้าเกิดเขาดึงสลักออกแล้วเครื่องขึ้นมา

ตำรวจบอกว่าอันดับแรกต้องสืบสวนหาที่มาให้ได้ว่า
เขาไปเอาระเบิดลูกนี้มาจากไหน
เพราะบอกแล้วว่าใช้เฉพาะหน่วยทหารกับตำรวจเท่านั้น
มันมาอยู่ในกระเป๋าของผู้ก่อเหตุได้ยังไง
แต่เบื้องต้นตอนนี้พนักงานสอบสวนตั้งข้อหารอไว้แล้ว
คือกักขังหน่วงเหนียวเนื่องจากจับตัวประกัน
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนกับพรบวัตถุระเบิดนะคะ
ถามชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่า
ก็เคยเห็นผู้ก่อเหตุอยู่นะมักจะเก็บของเก่าไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าเป็นประจำ
ลักษณะดูไม่มีพิษไม่มีภัยเป็นคนพูดจาดี
แล้วก็ไม่ได้ขี้เมาเหมือนพวกคนเร่ร่อนรายอื่น
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครด้วย ก็ไม่มีอาการอะไรนะอยู่นี่ตลอดก็ไม่เห็นว่าด่าใคร ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก็นั่นแหละก็ตกใจค่ะแต่ว่าเขาก็อยู่บางวันเขาก็นั่งอยู่ มีปืนกับระเบิดด้วยนะ
แถวนี้แหละ แต่ก็น่าจะเป็นเราก็ไม่รู้ข้อมูลเลยค่ะ ไม่รู้จริง ค่ะ เป็นไปได้ไหมเขามาเก็บของเก่าแล้วเขาก็เอาพวกวัสดุอุปกรณ์มาประกอบเอง อืม แต่ที่เขาเอามาขายนี่ส่วนใหญ่เป็นอะไร ที่เอามาขายของเก่าให้เราส่วนใหญ่เป็นเป็นเหล็ก ไม่รู้ค่ะอันนี้ ไม่รู้ อะไรนะคะ เป็นเศษเหล็กคือเป็นเศษเหล็กเศษพลาสติกทั่วไปจะไม่มีอะไรน่ากลัว ทีนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา
ซึ่งก็คือพื้นที่เดิมของผู้ก่อเหตุนะคะ ครับ
ก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าใช่
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรพลเป็นคนในพื้นที่จริงชื่อเล่นชื่อหนุ่ม
แต่เขาขายบ้านแล้วก็ย้ายออกไปเมื่อยี่สิบปีก่อนแล้ว
ก่อนจะกลับมาอาศัยอยู่ที่วัดศรีนานประชารามหรือว่าวัดเขาไม้ไผ่

เคยถึงขั้นใช้มีดผ่าท้องตัวเอง

ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุที่เอามีดผ่าท้องตัวเอง
หนุ่มก็กลับไปอาศัยอยู่ในพื้นที่อีกสักพักนึงแล้วก็หายตัวออกไป

ทุกคนเขาก็บอกอุ้ยตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะเกาะเหตุขนาดนี้นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าระเบิดอะไรขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ
พื้นที่ในระยะยี่สิบเมตรตรงนั้นร้านคงร้านค้าบ้านเรือนคนเต็มไปหมดเลยนะ